วันนี้ สาม พฤษภาคมนะคะ เป็นวันเสรีภาพสื่อมวลชนโลก
ทางสื่อมวลชนเองก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหว
มีการเสวนามีการออกแถลงการแสดงจุดยืน

ฉันเองไปทำหน้าที่พิธีกรที่สมาคมสื่อมาด้วยช่วงเช้าวันนี้นะคะ
อยากจะให้ภาครัฐทบทวนเรื่องของพระราชบัญญัติคุ้มครองสื่อ
เพราะว่าไม่เห็นด้วยที่จะมาควบคุมสื่อในลักษณะแบบนี้นะคะ
แล้วก็เนี่ยค่ะเป็นเวทีเสวนามีหลายท่านเลยที่ไปร่วมพูดคุยกัน
แล้วก็แสดงถึงท่าทีของสื่อมวลชน
จุดยืนของสื่อมวลชนที่มีต่อพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะ
ก็มีสื่อมวลชนเข้าร่วมงานกันเยอะเลยนะเมื่อช่วงเช้านะคะ
นี่คุณอังคณานีรภัยจิตก็ไปร่วมพูดคุยด้วย
ในมุมของเรื่องของสิทธิมนุษยชนต่างนะคะ

นี่เป็นบรรยากาศเวทีเสวนาเสรีภาพสื่อกับอนาคตสังคมไทย
มีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเสรีภาพสื่อของสังคมไทยในอนาคต
นายมานัท รีระยาภิวัฒน์คณบดีคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
บอกว่าภาพปรากฏการณ์จากสังคมออนไลน์จำนวนไม่น้อย
ควรมีกฎหมายที่ทำให้สื่อเข้ารูปเข้ารอย
ดังนั้นเนี่ยคนในวงการสื่อมวลชนเองควรพิจารณาว่า
ปีถึงสิบปีที่ผ่านมาทำหน้าที่ภายใต้สิทธิและเสรีภาพ
มีความรับผิดชอบต่อสังคมมากน้อยแค่ไหน
ขณะเดียวกันร่างกฎหมายควบคุมสื่อไม่ได้แก้ตรงจุด
แต่กลับเข้าไปจำกัดสิทธิเสรีภาพมากขึ้น
โดยที่ไม่ได้แก้ปัญหาในเรื่องของจริยธรรมสื่อ

รัฐต้องการสื่อที่มีจริยธรรม
หรือต้องการสื่อที่เป็นสื่อว่านอนสอนง่าย
ไม่ใช่ทำหน้าที่เป็นสุนัขเฝ้าบ้าน

ที่ต้องการให้การเมืองนิ่ง
รัฐสามารถทำได้เองทุกอย่าง

รัฐโดยเพราะผู้ที่
อภิปรายในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ หลายๆคนอภิปรายไป

ปัญหาคือในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
ที่ประชาชนถูกละเมิดสิทธิ์จากสื่อ

สื่อนำเสนอข้อมูล

จริงแล้วรัฐต้องการอะไร
รัฐต้องการสื่อที่อยู่ในกรอบ

หรือรัฐต้องการให้สื่อเป็นเด็กดีว่านอนสอนง่าย

สิ่งสำคัญคือต้องการสื่อที่ทำหน้าที่เหมือนหมาที่เชื่องตัวหนึ่ง
คอยเขาแข้งเขาขานะครับไม่ใช่หมาเฝ้าบ้านที่ดุ
ทีนี้คุณสุทธิชัยหยุ่นก็ไปร่วมงานนะคะ

แต่ว่าก็ให้โอกาสหลายท่านที่เป็นสื่อมวลชนนี่แหละ
โดยเฉพาะสื่อมวลชนอาวุโสก็ได้ร่วมการแสดงความคิดเห็น
คุณสุธิชัยก็แสดงความคิดเห็นแบบนี้ค่ะว่า
อันตรายของความคิดในการร่างกฎหมายนี้
ก็คือถ้าสามารถคุมสื่อได้
ก็สามารถที่จะควบคุมการแสดงความคิดของคนได้
ก็จะคุมการไหลของข่าวสารตามที่ต้องการได้
โดยลืมไปว่าปัจจุบันสังคมเปลี่ยนไปด้วยเทคโนโลยี
ดังนั้นไม่มีใครสามารถควบคุมได้อีกต่อไป
ขณะที่องค์กรวิชาชีพสื่อมวลชน สามสิบ องค์กร
ภายใต้คณะทำงานสื่อเพื่อการปฏิรูป
ก็ออกแถลงการแสดงจุดยืนเนื่องในวันเสรีภาพสื่อมวลชนโลกนะคะ
นายประเมฆหลักเพชรเหล็กเพชรนายกสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
บอกว่าสถานการณ์เสรีภาพสื่อมวลชนไทยอยู่ในภาวะไม่ปกติ
ภายใต้ประกาศและคำสั่งของคอสชหลายฉบับ
อีกทั้งสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือสปทมีมติเห็นชอบ
ร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองสิทธิเสรีภาพ ส่งเสริมจริยธรรม และมาตรฐานวิชาชีพสื่อมวลชน
ซึ่งเปิดทางให้อำนาจรัฐเข้ามาแทรกแซงและควบคุมการทำหน้าที่สื่อมวลชน
และปิดกั้นลิดรอนสิทธิการรับรู้ข่าวสาร
เสรีภาพของการแสดงความคิดเห็นของสื่อมวลชนและประชาชน
จึงให้รัฐบาลยับยั้งร่างพระราชบัญญัติดังกล่าว
เพราะนอกจากเป็นร่างกฎหมายที่จำกัดเสรีภาพของสื่อมวลชนและประชาชนแล้ว
ยังมีเนื้อหาที่ขัดกับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วย
ซึ่งขอให้ยกเลิกประกาศและคำสั่งคอสช ที่มีการจำกัดเสรีภาพสื่อมวลชน
เนื่องจากรัฐธรรมนูลแห่งราชนาจักรไทยปี สองพันห้าร้อย
มีเนื้อหารับรองเสรีภาพในการแสดงความเห็นของประชาชนไว้ชัดเจน
และให้สื่อมวลชนทุกประเภทพึงตระหนักว่า
แม้รัฐธรรมนูญได้ให้หลักประกันในด้านสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นของประชาชนและสื่อมวลชน
แต่ว่าการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนต้องคำนึงถึงความรับผิดชอบต่อสังคม
ตามกรอบจริยธรรมแห่งวิชาชีพโดยเคร่งครัดและพร้อมที่จะรับการตรวจสอบจากสังคม
และขอให้ประชาชนในฐานะผู้บริโภคข่าวสารมีส่วนร่วมในการตรวจสอบ
ควบคุมการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนให้อยู่ในกรอบจริยธรรมแห่งวิชาชีพอย่างเข้มข้นค่ะ องค์กรวิชาชีพสื่อมวลชน ขอยืนยันว่าเสรีภาพของสื่อมวลชนมีความสำคัญต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การทำหน้าที่ของ ทุกฝ่ายที่ละเมิดต่อสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นของประชาชนและสื่อมวลชน เป็นสิ่งที่องค์กร
และจะต่อสู้เรียกร้องจนถึงที่สุด
ทั้งนี้องค์กรวิชาชีพสื่อมวลชน มีความตั้งใจและมุ่งมั่นที่ทำให้กลไกการกำกับดูแลกันเอง
ทางจริยธรรมนะครับที่มีอยู่แล้วมีประสิทธิภาพและมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นนะครับ
ขณะที่วันนี้นะคะพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีก็ได้อวยพร
เนื่องในวันเสรีภาพสื่อมวลชนโลกค่ะก็บอกว่าขอให้สื่อมวลชนทุกคนและองค์กรที่เกี่ยวข้องประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน
สื่อถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมากทั้งประชาชนและประเทศ
ดังนั้นการนำเสนอข่าวหรือประเด็นอะไรควรคำนึงถึงผลกระทบของประเทศชาติเป็นหลัก
โดยเฉพาะเรื่องที่จะสร้างให้เกิดความขัดแย้ง
ส่วนการเสนอข่าวสะท้อนการทำงานของรัฐบาลนั้น
รัฐบาลพร้อมรับคำติติ่งที่เกิดจากความสร้างสรรค์
แต่ต้องไม่ใช่การจ้องขัดขวางการทำงานของรัฐบาลในทุกเรื่องค่ะ